พาไปที่นครนายกค่ะมีตลาดแห่งหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าบ่นกันอุบเลยมีคนร้ายน่าจะเป็นสามีภรรยาครับชอบมาขโมยของในตลาดจนมีอยู่ร้านนึงนะคะเขาบอกว่าเขาติดกล้องวงจรปิดก็แล้วกันแล้วคอยเฝ้าดูหน้าจอมือถือมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่มาจริงพอเห็นว่ามาปุ๊บโอ้โหลูกสาวเจ้าของร้านขายไก่สด

โทรเรียกตำรวจแล้ว รออยู่นี่เลยตัวเองเอามีดมา ครับพี่เป็นไรพี่
เอาสิ หนูไลฟ์สดด้วย หมอบเลยครับ ใช้ใช้อะไรพี่หมอบเลยหมอบลงไปเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยค่ะขโมยมา นั่งลงไปเดี๋ยวนี้ ไปเลย
มึงจะไปไหน มึงมาสิ มึงมาสิ
เออ มึงวิ่งกูก็วิ่ง เอาหนีได้หนีไป

นี่คือเธอดูภาพในมือถือนะคะเห็นว่าคนร้ายมาขโมยของพอดี
ครับเธอบึงไปเลยเจอกำลังขโมยอยู่เลยแล้วคนร้ายก็หนีไงคะ

ผู้หญิงกระโดดเข้าไปในพุ่มย่าข้างทาง
ตีหนึ่งครึ่งกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
เมธารินหรือว่าน้องเมย์อายุยี่สิบเก้าเป็นลูกสาวเจ้าของร้านปุ้ยไก่สด
ตลาดเกียรติปรุงที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก็เป็นเจ้าของคลิปอะค่ะ
วิ่งตามคนร้ายวิ่งแบบอุ้ยคนร้ายวิ่งหนีไปสักสามร้อยเมตรได้นะคะ
เธอก็วิ่งตามตะโกนบอกโจรโจรช่วยจับหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ในคลองบ้านนาเจอรองเท้าแตะของคนร้ายตกอยู่ข้างหนึ่ง
มีกระสอบปุ๋ยใบหนึ่งลอยอยู่แต่ตัวคนร้ายนี่หนีไปได้
ทีมข่าวก็เลยถามน้องเมย์นะคะน้องเมย์บอกว่าก็คือมันคาหนังคาเขาอะ
เห็นกับตาเลยแม่เธอเปิดร้านขายของในตลาด
ของหายบ่อยร้านใกล้เขาก็บ่นกันอุบเลยว่าของหายบ่อย

ช่วงประมาณสักตีสามครึ่ง สิบเก้ามิถุนายนดูมือถือดูผ่านผ่านมือถือได้อะค่ะ เขา ครับ
เห็นกับตาเลยว่านี่ไงนี่ไงสองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์
แป้งสองรังน้ำตาลปี๊บสองรังซอสพริกหนึ่งรัง
ภรรยารออยู่ที่รถจักรยานยนต์แล้วก็หนีกันไป
อันนี้วันนี้หนีไปก่อนใช่ไหมใช่อันนั้นแจ้งความไว้ครับ
ยกขึ้นรถไปแล้ว เมื่อคืนตีหนึ่งครึ่ง
ตามภาพที่เธอวิ่งตามอะครับคือเมื่อคืนเธอก็เฝ้าดูหน้าจอมือถือเลย
จะมาอีกไหม จะมาอีกไหมเพราะวันก่อนที่แจ้งความไปยังจับไม่ได้
ครับคราวนี้มาอีกจริงจริงค่ะ มาอีกค่ะ มาอีกนะฮะ
เธอเลยบึ่งไปที่ร้านเลยมันก็เลยเป็นภาพต้นเรื่องที่ให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ
เราไม่คิดว่าเขาจะวิ่งด้วยนะพอเขาวิ่งเราก็วิ่งเลยทีนี้อืม
ยังไม่คิดเลยว่าเนี่ยเมย์จะวิ่งตามเขา ก็วิ่งตามไปพอวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปจนสุดอะแล้วแล้วมันไปสุดอยู่ตรงที่คลองเขากระโดดลงคลองไปเลยอ่า
กระโดดลงคลองไปปุ๊บแล้วผู้หญิงเขาบอกพี่รอหนูด้วยสิ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หายไปในทุ่งตรงบ้านล้างค่ะ ตำรวจจับได้แล้วค่ะ ครับ
ช่วงสายสายวันนี้ค่ะทั้งคู่เลยคนร้ายชายหญิงนายสุธีโพทองอายุสี่สิบเก้า
นางสุกัญญาบัวลอยอายุสามสิบเก้าไปจับได้ในห้องเช่าไม่มีเลขที่พร้อมของกลางที่ขโมยไป
เจอรถจักรยานยนต์เจอเสื้อผ้าที่สวมใส่ในตอนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาก็รับสารภาพค่ะว่าตกงานตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดหนักได้ตกงาน
ขอยืมเงินคนอื่นมาซื้อของกินของใช้ก็เลยต้องก่อเหตุนี้หาเงินใช้หนี้
เขาอ้างว่าเพิ่งทำครั้งแรกที่ร้านผู้เสียหายร้านนี้ร้านเดียว
เขาอ้างแบบนี้นะคะ ครั้งแรกแต่มาสองวันเลยนะ
เขาอ้างแบบนี้แต่มันมีประเด็นตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เสพยาเสพติดทั้งคู่ เนี่ย แล้วก็ทำไปเพราะความโลภด้วยค่ะ นี่ไง
ครั้งแรกคือวันที่สิบเก้า ไม่ได้ตั้งใจ ปกติ
เราทำอะไร ก็รับจ้างทั่วไปแล้วก็เก็บของเก่า อืม แล้วทำไมถึงถึงถึงเลือกที่จะไปทำ
มัน เป็นความโลภของเราเอง
น้องเมย์และคุณแม่ที่เป็นผู้เสียหายก็ขอบคุณตำรวจกู้ภัย
ผู้แจ้งเบาะแสจนจับคนร้ายได้นะคะ เนี่ยของกลางอะไรต่างที่คนร้ายขโมยไป ครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าพอตรวจปัสสาวะคนร้ายโอ้โหปัสสาวะม่วง
ก็มีสารเสพติดในร่างกายแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะและข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
นี่ทุนของเขาทั้งนั้นใช่ไหม ซอสเสิร์ชอะไรต่างนานาใช่ไหมเขาไว้ค้างไว้ขายของเขาอะ ค่ะ